คุณผู้ชมครับเมื่อกลางดึกเมื่อคืนวานนี้นะครับ
ในช่วงเวลาที่เรากำลังชมไทยรัฐเจาะประเด็นกันอยู่
ที่จังหวัดปฐุมธานีที่สำนักแห่งหนึ่ง
กำลังมีการทำพิธีปลุกเสกเครื่องรางของขลัง
กุมารทองแล้วก็ตะกรุดกันอยู่นะครับ

มีคนที่สั่งเครื่องรางของขลังของเขา
จากทั้งหลายประเทศทั่วโลกนะครับ

เราจึงลงพื้นที่ไปตรวจสอบว่าเพราะอะไร
เครื่องรางของขลังของอาจารย์เจ้าสำนักคนนี้

และในสายตามุมมองของคนไทยนั้น

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่อำเภอลาดหลุมแก้ว

มาที่สำนักของอาจารย์แจ้วเหนือดวง
ที่ทำพิธีปลุกเสกเครื่องลางของครั้ง
แต่พบเพียงลูกสาวของอาจารย์เท่านั้น

ภายในห้องมีเครื่องรางของขลังอยู่เป็นจำนวนมาก
กุมารทองที่มีลักษณะเป็นตุ๊กตาเด็กไว้จุก

ส่วนตระกุดเหนือดวงหรือตระกุดพระพุทธเจ้าเหนือดวง
เป็นอัคระจากการเจริญสมาธิร่วมกับยันหัวใจของพระพุทธเจ้า
โดยเครื่องรางทั้งสองมีหลากหลายขนาดที่ปลุกเสกแล้ว
และรอให้ลูกค้ามารับไป

เมื่อวานนี้พ่อได้เชิญเกจิอาจารย์จากสำนักต่าง

โดยมีลูกค้าสั่งจองเป็นจำนวนมาก

โดยลูกค้าส่วนใหญ่นิยมเช่ากุมารทองไปบูชามากที่สุด
เพราะบูชาแล้วจะทำให้มีโชคลาภด้านการค้าขายและการพนัน
ส่วนมวลสารที่นำมาปลุกเสกนั้น
จะใช้เศษกระดูกมนุษย์ น้ำมันพาย
และตัวแทนจิตวิญญาณของกุมาร
รวมถึงลูกเต๋าบรรจุไว้ในตัวกุมารทอง
โดยแบ่งให้เช่าในราคาคนไทยตั้งแต่ตนละ สามพัน ถึง สี่พันห้าร้อย บาท
ส่วนราคาเช่าของชาวต่างชาติราคาจะสูงขึ้นไปอีก
และไม่คิดว่าการปลูกเสกเครื่องรางจะเป็นเรื่องผิดกฎหมาย
เข้าข่ายงมงายหรือหลอกลวงประชาชน
โดยตัวเธอเองก็บูชากุมารทองเช่นเดียวกัน
ก็มวลสารก็จะมีเป็นผงกระดูก
แล้วก็มีน้ำมัน แล้วก็เป็นเอ่อผงพายกุมาร
ค่ะ ผงกระดูกนี่คือกระดูกอะไร
ผงกระดูกแบบกระดูกไอ้คนเนี่ยค่ะ

ก็พ่อเขาเป็นคนไปหามาค่ะ
หนูว่ามันขึ้นอยู่กับความเชื่อของคนค่ะ
ว่าใครจะเชื่อในสิ่งไหน

เพราะว่าคนเราบางทีความคิดไม่เหมือนกัน
ทีมข่าวจึงไปสอบถามความคิดเห็นจากประชาชน
โดยแม่ค้าขายไก่ทอดคนนี้บอกว่า
ไม่เชื่อเรื่องการบูชาเครื่องรางของคลัง
ว่าจะทำให้ค้าขายดีและมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
โดยเคยมีความคิดที่จะบูชาแต่ไม่กล้า
เพราะเชื่อในการลงมือทำมากกว่า
ขยันก็จะทำให้ขายของดีมีชีวิตที่ดีขึ้น
ส่วนคนที่เชื่อเรื่องดังกล่าวก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล
เช่นเดียวกันกับชายคนนี้ที่เปิดเผยว่า
ไม่เชื่อเพราะว่าความเชื่อดังกล่าวนั้นไม่เกี่ยวกัน
ขึ้นอยู่กับที่ตัวบุคคลมากกว่า
เป็นเพียงแค่เครื่องยึดเหนียวจิตใจเท่านั้น
ถามว่ามันจริงไหมก็จะบอกว่าถ้าคนเขาถือได้เขาก็จริงอะนะ
แต่สำหรับเราเราไม่เคยเราก็ว่าไม่จริง
เพราะเราไม่เคยรวยเพราะเขาไงเพราะเราไม่ได้เอาเขามาเลี้ยงอย่างนี้
เราก็ไม่เราไม่ได้แบบยุ่งกับของพวกนี้อะไรประมาณนี้
อันนี้มันก็อยู่ที่ส่วนบุคคลนะครับความเชื่อของแต่ละคน
แต่ส่วนตัวผมมันก็ตัวเองทำดีดีกว่าครับผม
ไม่เกี่ยวกับการที่ว่าเราต้องมานั่งเชื่อของร่างของขังอะไรอย่างนี้
แต่จริงแล้วมันก็เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจนะ
สำหรับอาจารย์แจ้วนั้นเปิดสำนักมาหลายปีแล้ว
มีความเชี่ยวชาญในด้านการปลูกเสกเครื่องรางของขัง

เพราะกุมารทองเป็นเครื่องลางของขลังที่เชื่อว่าเปรียบเสมือนมีวิญญาณเด็กอยู่ในรูปกุมาร
ต้องดูแลและเลี้ยงดูเหมือนเป็นลูกให้ข้าวให้น้ำ
ซึ่งกุมารนั้นจะชอบกินน้ำแดงและต้องเรียกทุกครั้ง
หากใครเลี้ยงดูดีกุมารก็จะช่วยคุ้มครองปกปักรักษาทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้น
นอกจากนี้อาจารย์แจ้ว ยังเป็น ร่างทรง ของ องค์ปู่ ฤาษีนารายณ์ เจ็บ จังอะ มึง เคี่ยวใช่ปะเนี่ย
และรับศักยันต์อีกด้วยโดยมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นจำนวนมาก
ส่วนพิธีปลุกเสกเครื่องลางของขลังสำนักอาจารย์แจ้วเหนือดวงนั้น
ได้มีการนิมนต์พระเกจิที่มีชื่อเสียงหลากหลายรูปมาร่วมพิธี
จึงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากถึงความถูกต้องและเหมาะสม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน